ไปดูอีกเรื่องดีนะครับคุณผู้ชมครับ
นั่นก็คือทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลตาพระยาจังหวัดสะแก้ว
ที่นั่นนะครับเขาได้จัดพิธีในการมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการ
และผู้ด้อยโอกาสกว่า สามร้อย คนเลยทีเดียวครับ
แต่ก่อนจะมอบกันมีลีลาเล็กน้อยนี่โยกย้ายใส่สะโพกโชว์กันออกออกกำลังกายไง
เป็นลีลาการออกกำลังกายของเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลตาพระยาจังหวัดสะแก้วนะครับ
โชว์การออกกำลังกายบริหารอย่างสนุกสนานเพื่อเรียกกำลังใจ
รวมทั้งสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้พิการที่เข้าร่วมพิธี
อุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการที่บริเวณอาคารอเนกประสงค์
องค์การบริหารส่วนตะบนตาพระยาจังหวัดสะแก้วครับ
ในงานนี้นะครับก็มีนายอารยันท่าใหญ่นายอำเภอตาพระยามาเป็นประธานในพิธี
แล้วก็พร้อมกันด้วยมีคนนี้ครับ
พันเอกนิวัฒน์หานประสบนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาพระยา
นอกจากนี้ยังมีพันตรีสิริชัยทรัพย์สิรินายกสมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหวสากล
รวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและผู้พิการจำนวน สามร้อยสิบเก้า คนเข้าร่วมงานนี้นะครับ
เมื่อถึงพิธีการมอบครับเจ้าหน้าที่ก็ถึงกับต้องอุ้มคนพิการทีละคนนะครับ
ขึ้นรถสามล้อโยกที่นำมามอบให้ก็ทำให้ผู้การแต่ละคนถึงกับเขินอายไปตามๆกันนะครับ
เรียกได้ว่าผู้พิการทุกคนเนี่ยก็ได้รับการดูแลอย่างเต็มที่เลย ทีเดียวครับ ค่ะ
สำหรับอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการในครั้งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากสมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหวสากล
มอบรถสามล้อโยก สิบ คันนะครับ ส่วนสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสระแก้ว
มอบรถวิวแชร์ให้สามคันและเงินช่วยเหลือจากหน่วยงานหลายภาคส่วนครับ
ให้แก่ผู้พิการส่วนใหญ่ที่มีข้อจำกัดในการปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวัน
เพื่อช่วยให้พวกเขานั้นสามารถดำรงชีวิต
ร่วมกับคนในสังคมได้เหมือนบุคคลทั่วไปนะครับ

ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีที่ในสังคมไทยเรา
เราเห็นการเอื้อเฟื้อแบ่งปันแบบนี้บ่อยครั้งมากเลย
และสำหรับผู้พิการก็สามารถดำรงชีวิตได้
อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ